มาดูกันที่ยายากันบ้างดีกว่านะคนนี้สวยเตะตาโดนใจหลายต่อหลายคน
รวมไปถึงไม่ใช่แค่แฟนชาวไทยดังไกลไปต่างประเทศ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเห็นว่าติดอันดับอีกแล้วนะคะ
ความสวยของเธอไปเข้าตากันมาอีกแล้วนั่นเองนะคะ
ติดอันดับนะคะหนึ่งในสิบเอ็ดของดาราเอเชียตัวท็อปค่ะ
ที่แจ้งเกิดในวงการแฟชั่นระดับโลกนะคะ
อาจจะเป็นผลพวงมาจากการที่ยายาเองได้โอกาส
ไปร่วมงานระดับโลกกับแบรนด์แฟชั่นหรูเป็นประจำนะคะ
แถมยังได้กระทบหลายเซลปทั่วโลกอีกมากมายค่ะ
งานนี้ยายาเขาออกตัวว่าปลื้มปริ่มสุดค่ะ
คือมันอาจจะมีหลายคนมากในประเทศไทย
แต่ว่าแค่หนูโชคดีที่เจอแพลตฟอร์ม

โอ้โหแน่นอนค่ะเราก็ยังเป็นแบบว่าแบบแค่นี้
ตัวแค่นี้อยู่แล้วใช่ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะที่คนรู้จักมากขึ้น
อยู่ที่ประเทศไทยทุกคนก็รู้จักในระดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะ

กระแสน้องพี่ที่รักก็แรงไกลไปหลายประเทศเหมือนกันค่ะโดยเฉพาะที่ไต้หวัน
หลังจากเปิดจองบัตรแฟนมิตติ้งกับนักแสดงนำออกเพียงแค่หนึ่งนาทีนะฮะ
บัตรถูกขายอย่างรวดเร็วกว่าเจ็ดร้อยใบค่ะ
หนูว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวกับหนูป่ะคะพี่ ที่มันขายเร็วขนาด

เลยยิ่งแบบมั้งคะ
ตอนนี้มีสิงคโปร์มาเลเซียแล้วก็ไต้หวันค่ะ
เชื่อว่าใครดูก็ต้องประทับใจนะสำหรับภาพยนตร์เรื่องน้องพี่ที่รักนะคะ
ตอนนี้รายได้ก็ สองร้อยสามสิบ ล้านนะคะที่เมืองไทย